การแก้ปัญหาใดอย่าให้มันจบกันที่การตาย
เพราะมันจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน
แล้วมันจะเกิดความสูญเสียเกิดปัญหาตามมาที่
จังหวัดกระบี่ขายของซ้ำกัน
ร้านนี้ขายอันนี้ร้านนี้ขายตาม
ในข่าวบอกว่าแบบนี้นะ เห็นว่าเคยเจรจากันแล้วด้วยนะ
แล้วมันมีปัญหามาตลอดนะครับไปดูตอนเกิดเหตุก่อนครับ
พวกนู้นก็ไม่เข้ามาช่วยห้าม ไม่ห้าม มันกันอยู่เลยมันกันนะเพื่อนต่อยเลย เออนี่ดาวน้อนี่ไง เสื้อขาวก็มีอยู่คนนึง อะไรอยู่ เสื้อแดงเสื้อเหลือง นี่ยิงแล้วใช่ไหม อ่ายิงแล้ว
มันพีคตอนยิงจ่อนี่แหละ
แล้วเห็นเด็กเดินอยู่ไหมน่ะเด็กเล็กเดินอยู่
แล้วเมื่อกี้ได้ยินไหม
มันกันให้เพื่อนต่อยเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่แผงขายอาหาร
ผู้ก่อเหตุคือนายเอกรัฐบุคโลอายุสามสิบหกปี
แผงขายอาหารมาก่อนนะครับเข้าไปต่อว่า
แล้วก็ชกต่อยกับนายวุฒิเดชบุหงาอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคนเช่าแผงอาหารที่มาขายทีหลัง
สุดท้ายนายเอกรัฐเอาปืนจุดสามแปดออกมายิงใส่นายวุฒิเดชสองนัดฮะ
ปั้งปั้งคุณผู้ชมเห็นภาพไปแล้วจ่อเลย
นัดแรกเขาบอกกระสุนไม่ลั่นแต่นัดที่สองเจาะเข้ากลางอกเลย
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกระบี่ครับ
เหตุการณ์นี้เห็นไหมครับมีเด็กเล็กเดินต่อแตะต่อแตะ
พ่อโดนยิงอะนะฮะโอ้โหชาวบ้านเห็นแล้วบอกโอ้โหไม่ดีเลยแบบนี้
สาเหตุของการสังหารในครั้งนี้เริ่มมาจากนายเอกรัฐเนี่ยนะ
แผงขายไก่ทอดอยู่ก่อนแล้วนายวุฒิเดชผู้เสียชีวิต
ก็มาเช่าแผงไก่ทอดด้วยนะครับ
เจ้าของพื้นที่บอกอ้าวอย่างนั้นคุณตกลงกันเอง
คุณตกลงกันเองจากนั้นวุฒิเดชเปลี่ยนไปขายไก่ย่าง
แต่นายเอกรัฐที่ขายไก่ทอดอยู่ก็ขายไก่ย่างด้วย
ภรรยาของนายวุฒิเดชโทรไปฟ้องเจ้าของพื้นที่คราวนี้
ภรรยาทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันครับคุณผู้ชมฮะ
อันนี้จากข้อมูลข่าวนะ ตำรวจสภอ่าวนางนะครับ
ได้จับกลุ่มตัวนายเอกรัฐผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพัก นะฮะ
เอาปืนไปนะครับแล้วก็เอาตัวเนี่ยไปสอบสวนที่โรงพัก
ซึ่งให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายวุฒิเดชผู้เสียชีวิตเนี่ย
เดินเข้าไปที่ร้านของเขาแล้วไปยืนจ้องหน้าอยู่เป็นสิบนาที
เขาห่วงเลยห่วงใครบ้างห่วงแม่ห่วงเมีย
ห่วงน้องสาวของเขาที่ขายของอยู่จะไม่ปลอดภัย
เมื่อนายวุฒิเดชผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินกลับมาที่ร้านใช่ไหม
เขาก็เลยตามมาเจรจาแต่นายวุฒิเดชกลับพูดจาไม่ดีใส่
ก็เลยทะเลาะชกต่อยกันครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
เขาบอกเขาโมโหนักเลยเอาปืนยิงเลย
ตำรวจแจ้งสี่ข้อหาคือหนึ่งฆ่าคนตายโดยเจตนา
สองมีปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
สามพกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
สี่ยิงปืนในที่สาธารณะครับ
ตำรวจนำตัวนายเอกรัฐเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางชาวบ้านที่มามุงดูเป็นจำนวนมาก
นายเอกรัฐยืนยันว่ายิงไปเพียงหนึ่งนัด
ครั้งแรกเป็นการขึ้นไกลปืน
จะเห็นว่าการทะเลาะวิวาทกันน่ะ มันมีเจตนาไม่ช่วยเหลือหรือเปล่า อ่า อ่า อ่า นี่แหละครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมคน เสื้อแดงเห็นไหมเหมือนไป กันคนอื่นอะไม่ ให้เข้าไปช่วยหรือเปล่า
ฐานสนับสนุนไหมอะ สนับสนุนให้เกิด

นี่แหละครับตำรวจเขาจะดูว่าเข้าข้อนี้หรือเปล่า

ญาตินำไปฝังที่มัศยิตนูรุนฮูดา

ตามหลักศาสนาอิสลามนะฮะ
นางอาบีบะศรียศอายุสามสิบห้าปีคนนี้
เป็นภรรยาของนายวุฒิเดชเล่าบอกว่า
ยังทำใจไม่ได้นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะอีกฝ่ายทำเกินกว่าเหตุ
ยิงพ่อต่อหน้าลูกสองขวบ
เด็กก็เห็นเดินต่อแตะต่อแตะต่อแตะออกไปอะนะ
เธอบอกเธอก็หัวใจแตกสลายครับ
เป็นห่วงครอบครัวตอนนี้พบเคยถูกข่มขู่
แต่ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ

ความรุนแรงเนี่ยไม่ใช่ทางออกในการแก้ปัญหานะคะ